มาดูความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของพริตตี้สาวลาลาเบลกันหน่อยนะคะ
คือก่อนหน้านี้หมายแรกที่ออกไปเป็นการออกหมายจับน้ำอุ่น

แต่ว่าหลังจากนั้นเอาย้อนคดีให้ฟังนิดนึงนะคะ
มีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกห้าคนด้วยกันนะคะ
เป็นลักษณะของการสนับสนุนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น

เมื่อวานที่สารอาญาธนบุรีค่ะ
ให้ประกันตัวห้าผู้ต้องหาในคดีที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งแต่ละคนต้องใช้หลักทรัพย์คนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แต่ว่ามีสามคนเมื่อวานนี้จะต้องเข้าเรือนจำ
เพราะว่ายังต้องรอหลักทรัพยื่นประกันในวันจันนี้

แต่ว่าสองคนสองในห้าเนี่ยมีเงินประกันประกันตัวออกไปแล้วนะคะ
หลังจากที่พนักงานสอบสวนสนบุคโลนำตัวห้าผู้ต้องหา

ทิติมานรพันธ์พิพัฒน์หรือว่าลาลาเบล
พริตตี้สาวซึ่งประกอบด้วย
ผู้ต้องหาคนแรกค่ะนายชัยพลพันนาหรือคิว
คนที่สองนายนาธีสถิตพงศ์สถาพรหรือตี
พี่กุณฑองนางสาวพี่กุณฑองบุญตาหรือว่าเฟิร์ส
คนที่สี่นะคะนายโกเศษฤทธินิธิเริกหรือว่าปิงปอง
และคนที่ห้านายเกรษดาโลหิตดีหรือโนบิ

ขออำนาจศาลอาญาธนบุรีฝากขังผลัดแรก สิบสอง วัน สาม ข้อหาด้วยกันนะคะ
เป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ฐานพาผู้อื่นเพื่อการอนาจารย์
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุ สิบห้า ปี โดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยที่บุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
และสามกักขังหน่วงเหนียวผู้อื่นหรือกระทำการใด
ให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
และเป็นเหตุให้ผู้ถูกหน่วงเหนียวกักขังถึงแก่ความตาย
นี่คือสามข้อหาของห้าคนนี้นะคะ
สารอาญาธนบุรีอนุญาตให้ประกันตัวทั้งห้าคนเลย

คนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทและไม่ได้กำหนดเงื่อนไข
ซึ่งเมื่อวานี้สารมีการปล่อยตัว
นายโกเศษฤทธินิธิเริกหรือปิงปอง
และนายกฤษดาโลหิตดีหรือโนบิ
เนื่องจากยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดได้
ส่วนอีกสามคนค่ะที่ต้องนอนคุกไปนะคะ

ซึ่งตอนนี้สามคนนี้ยังรอนะคะ
สำหรับหลักทรัพย์เพื่อยื่นขอประกันตัว
ซึ่งจะต้องรอดำเนินการอีกครั้งวันจันทร์
ที่จะถึงนี้ทำให้สามคนถูกฝากขังไปเรียบร้อย
ตอนนี้อยู่ที่เรือนจำพิเศษธนบุรีค่ะ